โอ้โหมันเกิดความวุ่นวายขึ้นที่โรงพัก

บุกขึ้นไปที่โรงพักเอามีดจี้คอตัวเอง
ยาวเท่านี้ ใช่อยู่ข้างๆพี่เบิร์ตนั่นแหละฉันจะฆ่าตัวตายฉันจะฆ่าตัวตายผัวฉันหา
ใจเย็นใจเย็นขอจับมือหน่อยวางมีดลงก่อน

เกลี้ยกล่อมสำเร็จไหม หนูโง่พี่หนูให้โอกาสเขาหลายครั้งเขาเห็นหนูโง่ ถ้างั้นไปไปกับผมไปมามานะผมไม่มีอะไรนะบอกดูนะผมไม่มีอะไรนะ
ขออนุญาตหน่อยได้ไหมไม่ขอขอจับจับมือหน่อยอะ อะโอเคงั้นไปไปไปเลย ไม่จับ อะเดี๋ยวพี่ไม่ทำอะไรหนูนะ ไม่แย่ง พี่จะไม่แย่งไม่จับ ไม่ ทำ ไม่แย่งไม่แย่ง
พี่น้ำแข็งผมละเสียวเสียว

ไม่มีอาวุธอะไรเลยเอาจับมือได้
แล้วพี่เขาก็ถือมีดอยู่ข้างตลอดเวลา
แต่พอแบบสบโอกาสแป๊บนึงเท่านั้นแหละ

แต่ก็ปลอบเขานะว่าเดี๋ยวจะพาไปหาผู้กำกับ

แล้วผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสองปี
นี่เป็นช็อตแย่งมีดให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีนึงนะ

พอแย่งมีดเนี่ยตำรวจนายอื่นนี่ก็เข้าไปล็อกตัว
แล้วก็พยายามดึงอาวุธออกมาก่อนอย่างน้อย

เสร็จแล้วเนี่ยพอดึงอาวุธออกมา
ก็ต้องบอกกับตัวพี่เขาให้ใจเย็น

ถามสาเหตุซิมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าตอนแรกผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าหนูโง่เอง
โง่เองเรื่องเกี่ยวกับความรักต่างใช่ไหมคะ
พนักงานวิทยุที่เข้าเวรอยู่บนโรงพัก
สิบตำรวจโทวิทยาวัฒน์บุตพักเนี่ย

เอามีดปลายแหลมจี้คอตัวเองเดินขึ้นโรงพักเลย

ตอนนั้นพอผมเห็นนะก็ตั้งสติก่อนแล้วก็ถามกลับว่าเรื่องอะไร
เขาก็บอกว่าสามีเขาน่ะขับแท็กซี่
แล้วจู่เก็บข้าวของออกไปจากห้องพัก

ตำรวจทำทุกอย่างจริงค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะไปตามให้ยังไงผัวเขา อะพี่เอาเบอร์เอาเบอร์ผัวพี่มาให้ผม
อ๋อเหรอ เดี๋ยวผมจะช่วยโทรให้ พอให้เบอร์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วตำรวจก็กดเลยโทร
รับไหม ไม่รับ ติดต่อไม่ได้

อันนี้ไม่แน่ใจค่ะทีนี้พอตำรวจติดต่อไม่ได้
เอาทำยังไงดีจะแกล้งทำเป็นคุยก็ไม่ได้ใช่ไหม

แล้วก็คุยให้เขาสงบสติอารมณ์

ตอนใส่แมสก็ถือมีดอยู่ตลอดเวลา
พามาคุยกันกับผู้กำกับสนสแหมดำพันตำรวจเอกบุญส่งวิทย์ ห้องแซงนะคะ
ก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นแม่บ้าน
แล้วกับสามีที่น้อยอกน้อยใจที่เธอน้อยอกน้อยใจเนี่ยนะอยู่กินกันมาเจ็ดปีแล้ว
อันนี้ช็อตที่คุยกับผู้กำกับค่ะคุณผู้ชม
ไม่รู้จะตามที่ไหนโทรตามก็แล้วไลน์ตามก็แล้ว

ภูมิกับบอกว่าใจเย็น
ในฐานะที่ผมเป็นตำรวจเนี่ยนะจะพยายามช่วยให้พี่สบายใจ
แล้วตำรวจก็ตามตามจนรู้อะ

ทีนี้ตำรวจบอกเลยเดี๋ยวใจเย็นนะผมรู้แล้ว

เดี๋ยวผมจะให้สามีพี่กับพี่มาคุยมาเคลียร์เจอหน้ากัน
ตำรวจก็จะคอยเป็นกาวใจประสานให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ

คือตั้งแต่ตอนเข้าไประงับเหตุแล้ว
พยายามทำให้ผู้ก่อเหตุรู้สึกว่าเป็นมิตรกัน

แล้วก็นี่จะช่วยติดต่อแฟนให้ด้วยนะฮะ